ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่อุบลรัชธานีส่งคลิปมาหาทีมข่าวของเรา
มาหาทีมข่าวไทยรัฐทีวี จุดประสงค์ก็คือแน่นอนเธอบอกว่าช่วยประสานหมอปลาให้มาดูแม่ให้หน่อยเถอะ
คือคุณแม่เนี่ยป่วยหลายโรคมากอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว นอนสมอ่อนแรงลักษณะแบบป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงอะ
แต่ได้ยินเสียงเพลงเสียงกลองยาวเมื่อไหร่นะลุกขึ้นมาได้อย่างนั้น
มันเกิดอะไรขึ้นถูกผีเข้าหรือเปล่าเอาดูคลิปที่เธอส่งมาก่อนนะครับ
โอ้
นี่ ได้ยินเสียงเพลงกลองยาว จากที่นอนสมเนี่ยลุกขึ้นมานั่งอย่างนี้
มือนี่ฟ้อนเลยร่ายรำเลยมันเกิดอะไรขึ้น คือเธอบอกก็อยากให้แม่แข็งแรงนั่นแหละ
แต่ถ้าแม่จะลุกมาอย่างนี้ได้ไม่ต้องเปิดเพลงกลองยาวกันทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ นี่ฮะ อืม
แต่เธอก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมีผงมีผีเข้าอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นมะเร็งด้วยนะ หลายโรคเลยนอนรักษาตัวอยู่บ้าน ลูกสาวบอกว่าแม่จะมีอาการผิดปกติ
ได้ยินเพลงกลองยาวเมื่อไหร่ลุกขึ้นมารำทุกครั้ง ปกติอ่อนแรงนอนสมอยู่ที่ที่นอนตลอดทั้งวัน
เลยส่งคลิปมาหาทีมข่าวของเราบอกช่วยประสานหมอปลาให้หน่อยเถอะอยากให้หมอปลามาดูเหลือเกิน ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหญิงสาวที่ส่งคลิปมาเนี่ยบอกว่าบ้านอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปดูมาแล้วนะไปหามาในพื้นที่แล้วนะครับเธอชื่อ ปาวิตรานะหรือว่าอุ้มอายุยี่สิบสามปีนี่ฮะ
คุณอุ้มนะครับ คุณอุ้มบอกว่าคลิปนี้เธอถ่ายเองนะส่วนคนในคลิปก็คือคุณแม่ ชื่อนางอรุณอายุหกสิบเจ็ดปีนะ
คุณยายอรุณเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งแต่คุณหมอบอกยังวินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งส่วนไหนของร่างกาย
แล้วมีโรคประจำตัวอื่นอีกเยอะ รวมแล้วน่าจะสักเจ็ดโรคมั้ง
ร่างกายผิดปกติไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะฮะนอนสม แต่ถ้าฟังเพลงได้ยินเสียงเพลงกลองยาวเมื่อไหร่
ลุกขึ้นมารำแบบนี้ทุกครั้ง ใครเห็นก็ขนลุกว่าโอ้โหเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แล้วเมื่อปีก่อนเนี่ยตอนนั้นพ่อเสียนะก็สวดสวดศพพ่อเธอบอกว่าพระก็พรมน้ำมนต์แม่
พอแม่ได้น้ำมนต์เข้าไปเนี่ยมีอาการชักเกร็งแขนขาเกร็งจนชาวบ้านเชื่อว่าอาจจะถูกปอบหรือว่าถูกผีเข้า
ไม่ใช่แค่งานศพบางทีมีทำบุญที่วัดแม่ก็ชักหากถูกพระพรมน้ำมนต์
โดนน้ำมนต์พระเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องทุกที คืนไหนวันพระ แม่เนี่ยถึงขั้นลุกขึ้นมาบีบคอพี่สาว
ทำเหมือนกับพี่สาวไม่ใช่ลูกนี่ฮะ ต้องเอาสร้อยพระมาสวมให้ผูกสายสงสายสิน
เนี่ย นี่กว่าจะจับ ยายแกขึ้นมานั่งได้เนี่ยฮะจะให้เห็นว่าแบบสมอ่อนแรงเลย นะ
ไปหาหมอดูมาหลายที่ทักเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าแม่ถูกผีเข้า
เธอก็เลยบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือเกิน
ตอนที่ไปวัดเขาเขาสาดแล้วแม่ก็ร้อนร้อนซึ่งอาการคนปกติสาดน้ำมนต์มันมันไม่มีอาการอะไรเลย
แต่แม่ชักตาขึงขึ้นมาชักตาขึงแบบร้อนกูสจับสั่นอย่างเงี้ยไข้จับสั่นขึ้นมาเลย
ซึ่งมันผิดปกติจากคนที่นั่งอยู่ด้วยกันเขาเห็นเขาก็ตกใจนะคะ
เขายังพูดว่าโอ้โหเป็นอะไรคือคนที่นี่เขาคิดว่าเป็นปอบแต่มันไม่ใช่
แต่พอไปดูหมอดูดูอาจารย์เนี้ยอาจารย์พระอาจารย์เขาก็บอกว่าครูโบราณโบราณที่ที่พ่อของเขา
มันเหมือนว่าพอไม่ได้รับความเชื่อส่วนบุคคลเนอะว่าไม่ได้รับการดูแลแล้วแล้วแบบว่ากลับมาทำของใส่ตัวเรา
บางทีวันพระใหญ่แกจะอาร
วาดขึ้นมาเลยนะแล้วก็บีบคอพี่สาวแบบจำไม่ได้ว่า
ลูกตัวเองก็มีถ้าเขา
ทักหลวงพ่อที่ว่าไปไปดูดวงแกบอกว่ามันมีผีผู้แบบมี
ผู้ชายนะอยู่กับแกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทักเหมือนเหมือนกันเลยจากหมอดูตรงนี้ตรงนี้เราไปดูหลายที่แล้วไง มี
พี่สาวนะฮะพี่สาวของคุณยายอรุณเนี่ยบอกว่าที่น้องสาวผิดปกติ
เป็นเพราะตอนเด็กเคยไปร่วมพิธีไหว้ครู
แล้วไปฝากตัวเป็นสิทธิ์เขาหรือเปล่า
ตอนนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของพวกกลองยาวอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แล้วอาจจะมีอะไรติดตัวติดตามมาหรือเปล่านะ
ผีจากการทำพิธีในวันนั้นหรือไม่นี่นะฮะ
ภาคกลางเขาจะเรียกเทิงของไอ้เทิงอะเขาเรียกเทิงไอ้กองยาวนั่นแหละเขาเรียกเทิง แต่ทีเนี้ยเขาไปไปรับมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรายังเด็กอยู่
แล้วพอมีกองยาวที่ไหนไปที่ไหนนะเขาจะไปทุกที่
ก่อนที่ว่าเขาจะป่วยจะอะไรเนี่ยพามาที่ชุมพร

กระเป๋าเสื้อแล้วทีเนี้ยมันบอกกับพี่สาวที่อยู่ประจวบทุกวันนี้เขาบอกว่ามึงเอาพระออกจากในเป๋ากูทีกูร้อนกูแน่นหน้าอก
เอาเป็นว่าทางญาติพี่น้องทางลูกเขาเชื่อว่าถูกผีเข้า
หรือว่าไปรับของไปโดนของอะไรมา
นี่เห็นไหมนั่งอยู่คุณยายก็ฟุบอีกแล้ว
สมอีกแล้วนะลูกสาวเลยบอกเดี๋ยวหนูทำให้ดู
อย่าว่าแต่คลิปเลยเอาตอนนี้เลยนะ

เปิดเพลงรำกลองยาวเนี่ยให้แม่ฟังเลยนะครับ

แล้วพอเพลงเงียบคุณยายแกก็ฟุบลงไปลงไปนอน
คืออาจจะไม่ถึงขั้นลุกยืนขึ้นมานะแต่ก็แบบเด้งนั่งผึง

แต่บางคืนเนี่ยถ้าคืนวันพระเนี่ยหนักขึ้นถึงขั้นแบบไปบีบคอลูกสาวอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมครับ มันเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเอ้า ทางลูกสาวเขาบอกอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือเกิน แต่นี่อยู่ที่อุบลราชธานีนะ หมอปลา แกอยู่เพชรบุรีเมื่อวาน ไประยองใช่ไหม ก็เลย ค่ะ ก้อนเนื้อตรงหน้าอกนะคะสิบเซนตอนนี้ยังได้ ประมาณช่วง กลางกลาง ต้นเดือนต้นเดือนค่ะค่ะ
โอคอลไปหาหมอปลานะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย หมอปลาบอกว่าหมอปลาบอกให้ลองให้ลูกสาวเนี่ยลองลองแกล้งทำน้ำมนต์ปลอมหน่อยสิ
ทำน้ำมนต์ปลอมนะแล้วเอาไปประพรมที่แม่ที่บอกว่าแม่ไปไหน
โดนน้ำมนต์ทีไรชักเกร็งทุกทีมีอาการทุกทีเนี่ยหมอปลาก็เลยให้ลองดูนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยคือถูกผีเข้าจริงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูเนี่ยนะฮะ
จังหวะตรงนี้นะฮะ ไม่ แกไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าเจอของจริงแกไม่เป็นอย่างนี้ ผมแล้วผมแล้ว ผมจะเปียกแล้ว
ว่าหมอปลายืนยันว่ายายเขาเป็นจริงจริงใช่ไหมครับใช่เราก็จะยืนยันให้คนมารู้ว่า
เขาไม่ได้แกล้งนะนี่คือเราพยายามหลอก

ไม่ใช่น้ำมนต์คนที่ป่วยเป็น
โรคร้ายนะคนที่ป่วยเป็นโรคร้าย มันก็จะมีสิ่งเขาเรียกว่าสสางมาแฝง ก็อาจจะทำให้พฤติกรรมคนเหล่านี้เปลี่ยนไป ถ้าให้ผมช่วยนะ ผมบอกก่อนว่า ยายตาย ยายไม่หายนะ เพียงแต่ว่าร่างยายไม่ทรมานอีกต่อไป จ้ะ จ้ะ
อ่าก็คือลองทำน้ำมนต์ปลอมไปพรมเนี่ย คุณยายแกก็ไม่ลุกไง ค่ะ
ใช่ไหมแสดงว่าไม่ใช่ว่าแบบอุปทานไปเองโดนน้ำมนต์ทีไรก็แบบมีอาการทุกที
เพราะถ้าไปวัดหรือพระเอาน้ำมนต์พรมจริงเนี่ยอันนี้เขามีอาการ
หมอปลาบอกว่าตกลงเดี๋ยวจะช่วยให้นะฮะจะช่วยรักษาให้นะครับ
จะช่วยรักษาให้นะก็จะได้มีความสุขมากขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้
ส่วนจะรักษาแบบไหนนัดกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวก็รอฟังกันอีกทีก็แล้วกัน ทางครอบครัวเขาขอความช่วยเหลือจากทางเรามา
บางทีเราอาจจะเห็นว่าเรื่องอะไรกันเนี่ยนะทางครอบครัวนี้มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
แต่ความจริงเนี่ยเขาก็เป็นทุกข์เขาลำบากเขาเดือดร้อน
เราพอจะประสานให้ได้เราก็ถามหมอปลาไปหมอปลาเขาอยากจะมาช่วย

เดี๋ยวลองดูว่าหมอปลาจะช่วยได้ขนาดไหนนะคะ